คุณผู้ชมครับที่ปฐุมธานีมีผับแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เนี่ยลงตรวจนะฮะเพราะว่าเปิดยันเช้า
ปล่อยให้คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปได้

ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวคนเที่ยวเสร็จแล้วขับรถออกมาตกทางด่วนตาย

สารพัดข่าวที่เกิดขึ้นข่าวเช้าเกี่ยวกับผับนี้ครับ
ลงตรวจล่าสุดเจอภาพแบบนี้ฮะ
ประตู

หมายในตัวนะครับ ท่านใด

ประมาณสักสามร้อยคนอยู่ในผับฮะ โอ้จริงเหรอคุณคิง
นอกจากยาเสพติดแล้วเจอปืนแบล็งกันด้วยครับ
ปืนแบล็งกันอยู่ที่ไหนมีทั้งของกาดที่พบ

และลูกค้าที่มาเที่ยวพกปืนเข้ามาก็มีครับ
เจ้าหน้าที่บุกจู่โจมตรวจคนที่ผับแห่งหนึ่งครับ

ตรวจพบมีอะไรบ้างล่ะซองใส่ยาเสพติดฮะ
ตกเกลื่อนภายในผับเพราะบางคนโยนยาทิ้งออกจากตัวไปก่อน
คิดว่าจะรอด แต่รอดหรือไม่รอดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
เจอทั้งยาบ้ายาไอซ์เจอเคตามีนเจอแฮปปี้วอเทอร์ครับ

ปฏิบัติการในครั้งนี้นำทีมโดยอธิบดีกรมการปกครอง

เพราะได้รับการร้องเรียนจากเจ้าหน้าที่ผ่านศูนย์ดำรงธรรม
ว่ามีผับบาร์ปล่อยให้คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปใช้บริการ
ไม่พอมียาเสพติดมีปืน
และนอกจากนี้ครับเปิดให้บริการถึงหกโมงเช้า
ก่อนหน้านี้มีข่าวยิงกันตายภายในร้าน
แล้วเคยมีข่าวว่าปล่อยให้คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ มาเที่ยว
หลังจากนั้นขับรถออกไปตกทางด่วนตาย
ก็มีเหมือนกันชาวบ้านร้องเรียนสารพัดเรื่องครับ
นักท่องเที่ยวกว่า สามร้อย คนมั่วสุมกินดื่มกัน

หลายคนพยายามโยนยาเสพติดทิ้งหาทางหนีแต่ไม่รอดครับ
เพราะนี่คือปิดประตูหมดแล้ว
เหมือนสำนวนปิดประตูตีแมวแต่นี่ไม่ได้ตีใครนะ

เปิดไฟตรวจพบว่ามีนักท่องเที่ยวอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ห้า คน
ไม่พกบัตรประชาชน ยี่สิบเอ็ด คนครับ

ตรวจสอบพบว่าฉี่ม่วง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนฮะ

ดังนั้นใครที่โยนยาเสพติดทิ้งแล้วคิดว่ารอด
ไม่รอดนะครับเพราะว่าต้องตรวจฉี่ด้วยฮะ

ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนที่ตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วงนะฮะ
ส่วนกาดที่พบอาวุธปืนมีปืนแบงค์กันติดตัวเนี่ย
แล้วบางคนแอบอ้างว่ามีผู้มีอิทธิพลให้การสนับสนุนด้วย
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบขยายผลต่อไปครับ
ผับนี้เคยถูกสั่งปิดห้าปีมาแล้ว
แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมยังเปิดให้บริการได้

ชาวบ้านก็งงเหมือนกันตำรวจก็ต้องไปไล่เช็คต่อนะฮะ
ส่วนการแจ้งข้อหามีการแจ้งข้อหาเรื่องความผิด

ส่วนเจ้าของร้านผู้ดูแลและผู้ที่เกี่ยวข้อง

มีความผิดเยอะมากทำไมเปิดเกินเวลา
ทำไมปล่อยให้คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปได้
ทำไมมีเรื่องยาเสพติดทำไมมีเรื่องของปืนด้วยนะฮะ
มีการฝ่าฝืนคำสั่งคอสชเปิดให้บริการ
หลังจากที่มีคำสั่งให้ปิดแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบและขยายผลต่อไปครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าใครเจอเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้

เพื่อให้เจ้าที่นั้นไปตรวจสอบนะครับ

แล้วเดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้จะแอบเปิดอีกหรือเปล่านะคะ
ตำรวจในพื้นที่เนี่ยต้องตรวจสอบให้เลยนะคะ